เรื่องแรกเลยนะคะหลังจากผ่านรอบสื่อไปกับดิวไปด้วยกันนะ
หลายคนพูดถึงปากต่อปากว่าเป็นหนังทางเลือกที่ห้ามพลาดนะคะ
เหมือนจะดีเนาะงานเข้ารัวนะคะ
แต่ก็มีอีกหนึ่งงานที่ไม่อยากให้เข้านะคะ
เพราะว่ามีภาพโผล่อีเวนต์ใหญ่ที่อุดร

เฮียเวียบอกว่าพอมารู้เฮ้ยตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ

ผมไม่เกี่ยวข้องใดกับแชร์แม่มณีครับ
ถามว่าเราต้องระวังยังไงใช่ไหมคือ
เนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ background เลยว่าแบบ
แต่ละคนแบบทำธุรกิจหรือทำอะไรยังไง
หวังว่ามันคงจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกแค่นั้นเอง
คนที่เข้ามาเนี่ยเราเรามั่นใจได้แค่ไหน
ผมว่าเราต้องสแกนเองด้วยตัวเรามากกว่า
ชัดเจนนะคะ ไปร่วมงานอีเวนต์เฉยๆ
แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรยังไงกับแม่มณีเลยนะคะ